ส่วนที่อุดรธานีค่ะมีเด็กผู้หญิงอายุสองขวบกว่าชื่อว่าน้องมะลิ
เดินตามสุนัขไปเรื่อยไปเรื่อยสุดท้ายหายเข้าไปในป่า
โอ้โหหากันอยู่นานมากค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านวังทองหมู่สิบสี่นะคะ
ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองอุดรธานี
น้องมะลิสองขวบห้าเดือนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้าน
บอกว่าน้องหายไปจากกระท่อมในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้าน
คือแม่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
แล้วน้องก็เดินตามสุนัขแล้วหายไปเลย
ทุกคนก็เลยช่วยกันหาชาวบ้านเจ้าหน้าที่เดินเท้ากันค้นหา
หากันอยู่สี่ชั่วโมง
ไม่เจอหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
คุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านก็เลยช่วยกันจุดทูบ
บอกกล่าวขอเจ้าที่เจ้าทาง
ให้เปิดทางพบน้องมะลิเพราะเชื่อว่าผีบังตาค่ะ
เด้อ ปกรักษาแม่ธรณีเด้อโปรดส่งลูกกลับมาลูก เอาไปซุกไว้ไหน เอาไปซุกไว้

มองใดครับ ปล่อยลูกออกมาเนี่ย ผมอยากเห็นลูก ลูกของผม หายไปซ้าย ครับ มาเด้อมาเลีย
มาลีกลับบ้านแล้วลูก
คุณผู้ชมคะทูบยังไม่ทันหมดดอก
แม่กับเพื่อนบ้านที่ช่วยกันตามหาน้องมะลิเจอรอยเท้าเด็ก
ห่างจากบ้านไปสองกิโลแล้วหายเข้าไปในป่า

แล้วคุณผู้ชมคะน้องตอบกลับ

โอ้โหก็เดินตามเสียงน้อง
แล้วเจอน้องนั่งอยู่ใต้พุ่มไม้ โชคดีจริง
โอ้พี่อุ๋ยจริงแล้วน้องก็ดูตกใจ
แล้วอิดโรยนะคะทุกคนดีใจที่เจอน้องค่ะ
เขาถึงมากับหมาเขาเขาไปไหนมาไหนด้วยกันเหรอหรือยังไง
ตอนแรกขี่รถขึ้นมาไม่เห็นค่ะพอ
พี่ลินพาลงก็เห็นรอยเท้า
ค่ะ ก็เลยเลยลองเลี้ยง รอยเท้า
รอบนึงค่ะพวกหนูเลย
หยุดรถฟังค่ะ ตอนนี้เห็นลูกแล้วดีใจไหม
ดีใจที่เจอนะคะ ทีมข่าวก็ไปที่กระท่อมในป่าสวนยางท้ายหมู่บ้านวังทองบ้านของน้องมะลิ
ก็อยู่เดียวแบบโดดเดี่ยวห่างจากหมู่บ้านสักประมาณห้าร้อยเมตร
คือน้องก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นนะคุณผู้ชมน้องจะเล่นแต่กับสุนัข
เนี่ยค่ะจะมีอยู่สามตัวที่พ่อของน้องเลี้ยงเอาไว้นางเหี่ยนเป็นเพศเมีย
อันนี้ชื่อสุนัขนะเป็นแม่ลูกอ่อน พันธุ์ไทยสีขาวเพิ่งคลอดลูกมาสี่ตัว
เจ้าน้อยเพศผู้สีน้ำตาลอายุสามปีเจ้าแดงสีน้ำตาลแดงหลงมา
ก็เลยเลี้ยงเอาไว้สามตัวแบบนี้ค่ะ คุณพ่อบอกว่าเชื่อว่าน้องน่าจะเดินตามสุนัขไป
แต่สุนัขมันเดินกลับบ้านแต่น้องไม่เดินกลับมาด้วย
ก็เลยออกตามหากันโล่งใจมากที่น้องไม่ได้บาดเจ็บอะไรต่อไปนี้จะไม่ปล่อยให้คลาดสายตาอีกแล้วค่ะ
มะลินี่กำลังวิ่งเลยนะเนี่ยนะ ใช่สองขวบกว่าเองค่ะ โชคดีจริง